มาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องใกล้ตัวเรื่องของอาหารการกินนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะสององค์กรเขามีการทำงานวิจัยนะคะ
สุ่มตรวจผักผลไม้ในท้องตลาดนี่แหละค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าผักผลไม้ในท้องตลาดของไทยเนี่ยนะคะ
เกินมีค่าในเรื่องของสารพิษตกค้างเกินกว่าค่ามาตรฐาน
ล่าสุดค่ะอธิบดีกรมวิชาการเกษตรยืนยันว่าก็จะเร่งตรวจสอบแหล่งผลิต
แล้วก็ร้านค้าจำหน่ายเพื่อลดสารเคมีที่ใช้ในสินค้าเกษตรด้วย
อธิบดีกรมวิชาการเกษตรยืนยันว่าจะควบคุมร้านค้าจำหน่าย
วัตถุอันตรายไม่ให้นำของที่ไม่มีคุณภาพหรือวัตถุอันตรายมาขาย
โดยใช้สารวัตรเกษตร สามร้อย คนค่ะ สุ่มตรวจสินค้าเกษตรเพื่อหาสารตกค้าง
แล้วก็ดูแลการรับรองมาตรฐานหากพบว่าไม่ได้มาตรฐาน
ก็จะระงับการรับรองทันที โดยจะนำข้อมูลที่ได้จากเครือข่าย
เตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือว่าไทยแพน
ที่มีการยื่นรายงานผลตรวจสารพิษตกค้างในผักและผลไม้
เข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสุ่มตรวจ
ส่วนแรกเนี่ยนอกจากแผนปกติของเราแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะไปดูข้อมูลของเขานิดหนึ่ง
ว่าข้อมูลใดที่เป็นสิ่งที่เรายังไม่ยังไม่เคยรู้มาก่อน
หรือเป็นเบาะแสที่เราจะนำไปสู่การ เพิ่มประสิทธิภาพของเรา
เนี่ยแหละครับก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยกตัวอย่างเช่น
ท่านบอกว่าไปพบสารตัวหนึ่งในในในสินค้าเกษตรที่นำมาจากตลาด
แต่ตลาดหนึ่งเนี่ยถ้าหากเราพบ ตรวจสอบย้อนกลับด้วยว่ามาจากแปลงใด
อันนี้ก็จะง่ายนะครับแต่ก็ต้องขึ้นไปดูดูในรายละเอียดอีกทีนะครับ
ว่าเราสามารถที่จะเช็คเรื่องของ แหล่งผลิตได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ขณะที่นางสาวกิ่งกรนรินทรกุล ณ อยุธยารองผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถีตัวแทนกลุ่มไทยแพน
เสนอให้ภาครัฐค่ะปฏิรูปการควบคุมการรับรอง
และการตรวจสอบการขึ้นทะเบียนสารเคมีกำจัดศัตรูพืช
เพื่อตรวจสอบแหล่งที่มาได้อย่างถูกต้อง
เพราะผลการตรวจของไทยแพนพบว่า
มีการใช้วัตถุอันตราย สี่ ชนิดที่ถูกยกเลิกการใช้
แล้วก็อีกสองชนิดยังไม่ให้ขึ้นทะเบียนด้วยค่ะ
ขณะที่อีกหนึ่งผลงานวิจัยนะคะ
เรื่องของผักผลไม้ที่ปลอดภัยเพื่อครัวโลกของมหาวิทยาลัยมหิดล
พบสารตกค้างกว่าร้อยละแปดสิบในกะหล่ำปลี
คณะกวางตุ้งผักบุ้งถั่วฝักยาวและมะเขือเทศ

ผู้เชี่ยวชาญศูนย์วิจัยพัฒนานวัตกรรมคณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ในฐานะหัวหน้าโครงการวิจัยชิ้นนี้บอกว่า
เป็นการสุ่มตรวจจากท้องตลาดของไทย
โดยทำขึ้นเพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความปลอดภัยก่อนบริโภคผัก
ตั้งแต่เรื่องของการเลือกซื้อการล้างทำความสะอาด
แต่ไม่ได้บอกว่าผักที่มีตราประทับปลอดสารพิษหรือมีสารพิษค่ะ
ยาฆ่าแมลงเนี่ยทั่วโลกใช้กันเยอะนะครับ
เพราะว่าใช้กันเยอะมากแม้แต่แม้แต่ในต่างประเทศเขาก็ใช้

เราก็พบว่า ผักชนิดที่ว่ามีการปนเปื้อนเนี่ยมันก็มีการปนเปื้อนนะครับ
แต่ว่าในระดับความปริมาณของสารปนเปื้อนที่มีอยู่เนี่ย
มันไม่ได้เกินมาตรฐานมากอย่างที่มีข่าวลือ
นอกจากนี้นะคะยังแนะนำด้วยว่าผู้บริโภคควรที่จะปอกเปลือก
ก่อนรับประทานเพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการบริโภคสารตกค้าง
เช่นมังคุดแตงโมส้มเขียวหวานแล้วก็มะม่วงค่ะ